เรื่องนี้เนี่ยทางด้านภรรยาของผู้เสียหายเนี่ยนะคะร้องมายังเพจไทยรัฐแจ้งข่าว
กรณีที่สามีของเขาเป็นคนขับรถบรรทุกรังส้ม
จะเอาไปส่งแล้วปรากฏว่าไปเจอยาบ้าในรังส้ม
แล้วตอนนี้ตัวสามีถูกจับดำเนินคดีอยู่ในเรือนจำ
คดีแพะรังส้มที่กำลังตรวจสอบกันอยู่
ทีนี้ความคืบหน้าในเรื่องนี้มีมาให้ได้ติดตามกันด้วยนะคะ
เพราะว่าเขาอาจจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ
หลังจากที่ตำรวจสพคลองหลวงตรวจสอบสำนวนคดีใหม่
แล้วก็จะมีการพิจารณาส่งคำร้องต่อสารจังหวัดธัญบุรี
ให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาชั่วคราวนะคะ
เรื่องนี้นางสาวกัลยากรชนพิทักษ์พร้อมด้วยทนายความ
ได้ร้องเรียนพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อวันก่อน

เนื่องจากสามีคือนายพิชิตเชิดธรรม
ถูกตำรวจสพคลองหลวงจับ
ข้อหาคือร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครอง
จำหน่ายโดยมิชอบเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
ทีนี้ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะมีข้อมูลมา
ก็คือพนักงานสอบสวนสพคลองหลวง

แล้วก็มีการพิจารณาส่งคำร้องต่อสารจังหวัดธัญบุรี
ให้มีการปล่อยตัวนายพิชิตซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้
ว่าเขาครอบครองยาบ้าเพื่อจำหน่ายจำนวน ห้าหมื่นสองพัน เมตร
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวของเรา
ได้ติดต่อเกาะติดเรื่องนี้นะแล้วก็ติดต่อไป
เมื่อสักครู่นี้รายงานกลับมาค่ะ
บอกว่าทางศาลจังหวัดธัญบุรีเนี่ยนะคะ
บอกว่านายวรกรพงธนากุลทนายความเนี่ยนะ
พานางสาวกัลยากรชนพิทักษ์ภรรยาของนายพิชิตเนี่ย
พามายื่นเอกสารคำร้องต่อสารจังหวัดธัญบุรี
เพื่อให้มีการพิจารณาในคดีนี้แล้ว
แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ
อาจจะมีคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราวนายพิชิต
จากเรือนจำธัญบุรี
อะเดี๋ยวต้องรอดูความคืบหน้าช่วงบ่ายวันนี้ด้วย

คดีนี้เนี่ยไทยรัฐทีวีเกาะติดอยู่ตลอดเลยนะคะ